เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับความผูกพันของพี่น้องที่ไม่อาจทิ้งกันได้แม้ต้องเจอวิกฤตหนักของชีวิต
เบาหวานเป็นถึงขนาดไหนแล้วครับป้าครับ

ตอนนี้โรคไหนที่มันกำเลิบมากที่สุด
โรคไตเนี่ยแหละครับขั้นสาม
เหมือนเราเป็นลูกที่แย่ค่ะเรายังดูแลแม่ตอนนี้ไม่ได้
ผิดพลาดอะไรหนูขออภัยพี่นะหนูรักพี่ มา สวัสดีครับและนี่คือ

น้องสาวที่ต้องใช้ชีวิตในบ้านปลาย ทำมาหาเลี้ยงพี่ชายที่ป่วยถึงสองคน
แต่ถึงแม้จะต้องเหน็ดเหนื่อยแทบหมดลมหายใจ
น้องสาวคนนี้ก็จะขอสู้ด้วยแรงกายให้สุดหัวใจ
เพื่อพี่ชายทั้งสองเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
ชีวิตป้าต้องทำงานไม่มีวันหยุด มาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว
จะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ ไม่สบายสักแค่ไหน
ป้าก็หยุดทำงานไม่ได้

มาเลี้ยงดูพี่ชายสองคน
คนหนึ่งก็แก่มากแล้ว
ส่วนอีกคนพิการทำอะไรไม่ได้ค่ะ
ทุกวันนี้ป้าหมายก็มีอาชีพขาย
มันปิ้งกล้วยปิ้งที่ตลาดเสรีสอง
ตอนบ่ายสองป้าหมายก็เริ่มไปซื้อมันมา
ปอกมาล้างแล้วก็มาติดไฟ
ต้มน้ำตาลเสร็จแล้วก็มาปิ้งมัน
ตีสี่ป้าก็จะตื่นมาจัดข้าวจัดของ
รอมอเตอร์ไซค์มารับ
บางครั้งก็มอไซค์รับจ้าง
ลูกสาวก็มารับบ้าง
ไปถึงตลาดก็หกโมงครึ่ง
ป้ายืนขายของมาตั้งถึงบ่ายสองโมง
เมื่อยล้าหัวเข่าก็ปวด
สุขภาพป้าก็ไม่ค่อยดี
ป้าเคยเป็นมะเร็งมดลูกค่ะ
ตอนเป็นมะเร็งก็ปวดท้อง

ก็หายมาแล้วสิบกว่าปี
สุขภาพป้าก็ยังไม่ดีขึ้นเลย

ป้าต้องกินยาทุกวัน
บางทีเบาหวานขึ้นเยอะ

บางทีร่างกายป้าก็ไม่ไหว
แต่ต้องอดทนทำเพราะป้ามีภาระ
ต้องเลี้ยงดูพี่ชายสองคน

เวลาโรคเกาต์เขากำเริบเขาก็ทำอะไรไม่ไหว
ปวดตามข้อมากแทบจะร้องไห้เลย
ยกขาก็ไม่ขึ้นยกมือก็ไม่ได้
ปวดไปหมดทรมานมากครับ
เขาบอกว่าแก่แล้วจะมาทำอะไรเขาไม่รับหรอก
โอ้ยแก่เดินขวางทางว่ะ
โม่งเขาก็สุขภาพไม่ค่อยดีแต่เขาก็ช่วยเราทุกอย่าง
ปอกมันล้างมันติดไฟต้มน้ำตาล
บางทีช่วยน้องทำงานอากาศมันร้อนมากครับ
มเงยก้มเงยอย่างนี้มันหน้ามืด
เวียนหัวขึ้นมาหงายท้องแบบนี้ครับ
เป็น อะไร เป็นอะไร โอ้ ไม่ไหวเว้ย หน้ามืด โอ้ไม่ไหว
นอกจากผมจะช่วยน้องสาวทำงานแล้ว
ผมต้องดูแลน้องชายผมอีกเขาไปไหนมาไหนไม่ได้
จะเข้าห้องน้ำผมก็ต้องพยุงเขาไปครับ

เนี่ยเขาเหมือนคนพิการเดินเหินไม่ได้

หมอบอกว่าเป็นโรครุมาตอย
นอกจากมือผมหงิกขาขวาผมก็ไม่มีแรงมันรีบ
มีอยู่วันหนึ่งพี่โม่งไม่อยู่
ผมเดินเข้าห้องน้ำแล้วเกิดหงายหลังขึ้นมา
ผมนึกในใจว่ามันจะเดินไม่ได้แล้ว กลัวจะมาเป็น
ภาระพี่น้อง ผมไปซื้อข้าวให้น้องพอผมกลับมาเห็น
เขานอนหงายท้องอย่างเงี้ยพยุงขึ้นมา ผมก็เป็นห่วงถ้าเป็น

มือเขาหงิกครับเขาก็ทำอะไรไม่ได้ครับ อย่างดีครับเขา
จับช้อนกินข้าวได้ จับแก้วน้ำบางทีก็ต้องค่อยๆ

ก็พยายามช่วยเหลือตัวเองไปอาบน้ำ จับขันก็ลำบาก จับ
สบู่ก็ลำบาก ร่วงแผลร่วงแผลอาบน้ำทีสามสี่ชั่วโมง พี่ชาย
มาเคาะ ประตู แล้วผมก็บอกไปเข้าห้องน้ำบ้านอื่นก่อนยังเฮ้ยอาจารย์
อาบไม่เสร็จเลย ยังยังไม่เสร็จ ทุกวันนี้ป้าต้องมาเลี้ยง
พี่ชายสองคน ไม่คิดว่าเขามาเป็นภาระเราเป็นพี่น้องกัน
เราก็ต้องดูแลกันต่อไป
หนูเป็นลูกสาวคนเล็กของแม่หมายค่ะ หนูมีภาระที่ต้อง
เลี้ยงดูลูกสาวอีกสองคนค่ะเลิกกับสามีไปประมาณ เจ็ดแปด

ส่งเอกสารทั่วไปส่งของตามที่ลูกค้าสั่งค่ะ

หนูก็จะมารับแม่ไปส่งที่ตลาดค่ะ

แม่อายุมากแล้ว แล้วแม่ก็ทำงานหนักค่ะ แม่มีอาการใจ
สั่นไม่มีวูบ แม่ แม่เป็นไรอะแม่ แม่ แม่ลุกขึ้นก่อนนะ หนูอยากให้แม่สบายขึ้นแต่หนูทำไม่ได้
เพราะตัวหนูก็ยังมีภาระอยู่อะค่ะ

อยากให้แกแบบมีความสุขมากกว่านี้ไง
หนูเสียใจที่หนูทำให้แม่ไม่ได้อะ
สมัยก่อนขายมันขายกล้วยปิ้ง

รายได้ป้าก็ตกเลย
ไหนละค่าน้ำค่าไฟ
ไหนจะค่ากับข้าวในบ้าน

แล้วก็หนี้นอกระบบอีกหมื่นห้า
ต้องจ่ายดอกเบี้ยเดือนละพันห้า

ว่าจะหาตรงไหนมาใช้หนี้

ชีวิตป้าก็จะดีขึ้น

เอาไว้ดูแลพี่ชายสองคน
ป้าก็อยากให้เขาสุขภาพแข็งแรง

ครอบครัวป้าหมายจากกรุงเทพมหานครนะครับ ป้าหมายลุงทั้งสองสวัสดี
ครับสวัสดีครับขิงครับ ดูแล้วน้ำตาลื้นกันหมดเลยเนอะ มันเห็นถึงความเหนื่อยยาก
ต้องทำงานเลี้ยงดูคนในครอบครัวแบบนี้มากี่ปีแล้วครับป้าหมาย
อยู่กับลุงโม่งมาสามสี่สิบปี
อยู่กับพี่ท้อมาห้าปีค่ะ

ป้าทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเอ่ย
ตั้งแต่ตีสี่ตื่นมาแล้วก็ตัดของ
ตีห้ารถมารับไปขายของ
แล้วก็มาถึงตอนสองโมงเย็น
ป้าก็ซื้อมันมาทำต่อพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง

วันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ

เป็นมะเร็งปากมดลูกค่ะขั้นสาม
หายมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ ตัดทิ้งเลยค่ะ ตัดเหรอครับ มะเร็งหายไปแล้วครับคุณ
ตอนนี้ป้ามีโรคใหม่มา

คือโรค เบาหวานเป็นถึงขนาดไหนแล้วครับป้าครับ เบาหวานค่ะ
ไว้เหมือนกันเคยมีอารมณ์นั้นด้วยเหมือนกัน
มีค่ะ กลับมาอย่างนี้บางทีมันหงุดหงิดอะ
เขาก็งอนเขาก็ไม่ช่วยอะไร
แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็มาช่วยทำเหมือนเดิม

นิ่ง นิ่งครับสักพักหนึ่งผมก็กลับมาช่วยต่อมาทำต่อ
โม่งนะฮะแกไม่สบาย
ที่สำคัญเลยก็คือมีโรคเก้าโรคไตแล้วก็ความดันนะครับ
ตอนนี้โรคไหนที่มันกำเลิบมากที่สุด
โรคไตเนี่ยนะครับขั้นสามครับ
ลานอนอย่างนี้นอนตรงไม่ได้ต้องตะแคง
โรคเกาต์ มันเป็นขนาดไหนครับลุงไหนลองเล่าให้เราฟังซิ ครับผม
ปวดมากเลยครับปวดแทบอยากจะร้องไห้ฮะท
อะไรก็ทำไม่ได้เดินเข้าห้องน้ำยังเข้าไม่ได้เลยครับ
แล้วทานยาแก้ปงแก้ปวดอะไรอย่างนี้ระงับพอช่วยได้บ้างไหม?
มันแค่บรรเทาก็ยังไม่หายสามสี่วันนู่นถึงจะหายครับ
เคยมีไหมแล้วมันกำเริบตอนกำลังปอกมันอะไรอย่างนี้มีไหม
อยากช่วยอะเนาะลุงเนาะ ครับ
สาเหตุที่ลุงแบบว่าปวดขนาดนั้นแล้วยังต้องลุกขึ้นมาเพราะอะไรครับ

น้องก็ทำคนเดียวผมก็ต้องฝืนทำเอา
ทำทั้งที่ยังปวดเนี่ยนะลุงนะ

ตื่นเช้าขึ้นมาก็ปอกมันปิ้งมัน หุงข้าว

พอลุงจัดการเรื่องมันเรื่องอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ย

ลุงเนี่ยก็จะต้องเป็นคนดูแลลุงท้ออยู่ที่บ้าน

ท้อมมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับ

เห็นบอกว่าหลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตเหรอครับ

แต่มันมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ

เป็นรุมาตอยด์เป็นมาห้าปีแล้วครับ
เมื่อก่อนนี้บอกว่ายังพอเดินได้
แต่ตอนนี้เวลาไปไหนมาไหนเห็นบอกต้องนั่งรถเข็นแล้ว

ผมก็เข้าห้องน้ำเองอะไรเอง

ลุงทำอะไรบ้างช่วยตัวเองอะไรบ้างอะ
ซักผ้า อาบน้ำเอง
ทานข้าวก็ช้อนหล่นมั่งถึงมั่งเลยปากมั่ง
ทำไมลุงท้อพยายามสู้กับร่างกายขนาดนี้

พี่ชายอยู่บ้านก็จริงอยู่ผมเกรงใจเขา
ผมเลยทำเองดีกว่า
บางทีกางกงเกงหล่นใช้ไม้เขียว

เขาก็ช่วยเหลือตัวเองมาตลอดแล้วยิ่งมาเป็นอย่างนี้
เขา ไม่เรียกไม่ถามผม
เขาทำเขาเองครับผม
แต่สิ่งหนึ่งเลยนะมันเหมือนกายภาพไปในตัว
มันก็เหมือนอยากช่วยเหลือตัวเองแล้วก็แบ่งเบาเนอะ
เราไม่อยากเพิ่มภาระให้เขารู้แล้วว่าเขาเหนื่อยมาก
ครับ
อีกหนึ่งท่านก็คือน้องหญิงซึ่งเป็นลูกสาวของแม่ หมาย แม่หมายค่ะ

สมัยก่อนยังพอมีลูกค้าได้เรียกบ้างยังได้ขับรถทั้งวัน

แล้วดูแลแม่ยังไงบ้างจุนเจือครอบครัวยังไงบ้าง
ส่วนมากหนูว่างหนูจะเข้ามาหาแม่
อยากกินอะไรก็จะไปซื้อให้
แต่ถ้าถามเรื่องจุนเจือครอบครัวหมายถึงว่าให้แม่บ้างเงี้ย

หนูก็เลยเปลี่ยนเป็นซื้อของให้แม่ทานดีกว่า
ลูกสาวเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วครับ
คนโตหนูไม่มีเงินส่ง
ยังเด็กน้อยอยู่เลยหญิง

แม่เวียนหัวบ่อยเป็นลมบ่อย
จะเครียดเรื่องค่าใช้จ่ายของเขาค่ะ

มากค่ะ เขาลำบากตั้งแต่เป็นสาว
เลี้ยงเราด้วยเลี้ยงตาโม่งด้วย
หนูโตขึ้นมาหนูเป็นลูกแม่ค้าหนูก็เลยต้องเป็นแม่ค้า
หนูชอบภูมิใจในแม่ค่ะ
เห็นบอกว่านะฮะผู้หญิงคนนี้นะครับ
อยากให้ท่านได้พักแล้วในวัยที่ท่านแก่ชะลา
แต่หญิงเป็นคนหนึ่งที่ยังทำตรงนั้นไม่ได้เลย ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ เหมือนเราเป็นลูกที่ ที่แย่ค่ะเรายังดูแลแม่ตอนนี้ไม่ได้
เรายังไม่พร้อมที่จะดูแลเขาอะค่ะ
หนูเคยบอกให้แม่หยุด หยุดขายของอะไรอย่างเงี้ย
แม่ก็บอกว่าแม่ยังหยุดไม่ได้เพราะแม่ก็ยังมีภาระของแม่เขา
แต่ถ้าเป็นไปได้หนูก็อยากให้เขาอยู่แล้วหนู

วันนี้มีอะไรอยากจะพูดกับผู้หญิงที่แสนดีที่สุดในโลก
ที่ชื่อว่าแม่คนนี้หญิงอยากจะบอกอะไรกับท่าน
มันเป็นความในใจที่อัดอั้นตันใจอยู่เชิญพูดได้เลยครับ
อยากจะบอกกับแม่ว่าอยากให้แม่รักษาสุขภาพ

ถ้าหนูมีโอกาสหนูอยากให้แม่สุขสบายมากกว่านี้ค่ะ

แม่ก็รักหนู
ห่วงที่สุด
หมายเราก็ลำบากนะแล้วร่างกายเราก็ไม่แข็งแรง
แต่เรามีเหตุผลอะไรที่เราทิ้งพี่ชายสองคนนี้ไม่ได้
อ๋อสมัยก่อนนี้ป้าไม่มีไม่มีตังค์

ไปหาพี่ท้อไม่มีทุนพี่ท้อก็ให้
ตอนนี้เขาลำบากเราก็ต้องดูแลเขาค่ะ
วันนี้ป้ามีอะไรอยากจะบอกกับพี่ชายทั้งสองคนเชิญเลยครับ
ผิดพลาดอะไรหนูขออภัยพี่นะหนูรักพี่
บางครั้งหนูบ่นบ้างอะไรบ้าง

แล้วก็เห็นบอกว่าเคยมีบางเดือนด้วยนะคุณผู้ชม
ถูกตัดน้ำตัดไฟก็มี

เคยโดนตัดแล้วใช่ไหม เคยค่ะ
เอาวันนี้มาต่อชีวิตกันก่อนนะป้านะแล้ววันนี้ถ้าได้เงินทุนไปป้าจะนำทุนไปทำอะไรก่อนเลยครับอันดับแรก
ป้าก็จะไป ดูแลพี่ชายสองคน แล้วก็จะเอาไปใช้หนี้เขาให้หมด
เหลือนั่นป้าก็จะเอาไว้พาเขาไปหาหมอหาหมอ
วันนี้ขอบคุณป้าและครอบครัวมากนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวให้เราได้รับฟังกัน
ทางรายการของเรามีภาพถ่ายครอบครัวนะครับมอบไว้ให้เป็นที่ละลึก
ผมเชื่อว่าภาพถ่ายครอบครัวนั้นเป็นภาพความทรงจำที่ดีและมีความสุข
เพราะเวลาที่เราถ่ายรวมกันเห็นไหมครับมีแต่รอยยิ้มบนใบหน้ามีแต่หล่อสวยทั้งนั้นเลย
ขอมอบให้ป้าหมายไว้นะครับขอให้มีความสุขทุกครั้งที่ได้ดูนะครับ

เรื่องราวของป้าหมายในวันนี้นะครับทำให้ผมได้เห็นความรักของพี่น้องที่มีพลังอันยิ่งใหญ่จริง
เพราะผมเชื่อว่าป้าหมายยังมีแรงสู้อยู่ทุกวันนี้ก็มาจากพลังในหัวใจที่ส่งมาให้จากพี่ชายทั้งสองนะครับ
ช่วงหน้าครับพี่ชายและน้องสาวจะจับมือกันเพื่อให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดและมาลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้านกับเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
เราเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับเรามีโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อข้อละ ห้าพัน บาท

และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
และไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน

ใช้โอกาสให้เต็มที่นะครับช่วงนี้เป็นการตอบคำถามเพื่อเก็บสะสมเงินทุนต่อชีวิตนะครับ
พยายามตอบให้ได้ทุกข้อจะดีมากและผมจะภูมิใจมาก
ถ้าพร้อมแล้วใครจะต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

คำถามเนี่ยนะครับทั้งหมดมีด้วยกันสี่เรื่องในสี่เรื่องนี้มั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้น

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งกรุงเทพมหานคร
เรื่องที่สองสัตว์เลี้ยงแสนรัก

เรื่องกรุงเทพมหานครครับ
คุณหญิงครับอยู่กรุงเทพมากี่ปีแล้วครับ

เคยข้ามหรือเคยเห็นสะพานนี้ไหมฮะ
สะพานพระรามแปดคุ้นใช่ไหมครับ

ชื่อเสียงของความสวยงามในสะพานพระรามแปดนั่นก็คือกลางคืนเนี่ยจะมีไฟสวยมาก

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สะพานพระรามแปดตั้งอยู่ในเขตใดในกรุงเทพมหานคร
ตัวเลือกที่หนึ่งเขตบางกอกน้อย

ไปส่งของให้ลูกค้าก็จะเลยไปถึงจังหวัดนนท์เลยค่ะ

ก็ส่งเอกสารด้วยอะไรด้วย

ดูหญิงค่อนข้างจะมั่นใจในคำตอบพอสมควร

เรามาลุ้นคำเฉลยไปพร้อมๆกันครับว่า
จะถูกต้องหรือไม่

ตั้งอยู่ในเขตบางพลัดนั่นเองนะครับ

บริเวณโรงงานสุราบางยี่ขันนะครับ
สำนักงานคณะกรรมธิการพิเศษ
เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ในมูลนิธิชัยพัฒนาในปัจจุบันนั่นเองนะครับ
ซึ่งก็คือเขตบางพลัดนะฮะคุณหญิง
ตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อเป็นไงบ้างใจชื้นไหม

ครอบครัวป้าหมายจากกรุงเทพมหานครตอนนี้ตอบไปแล้วหนึ่งข้อถูกด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นได้รับเงินทุนต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ดีใจที่ตอบถูกค่ะอย่างน้อยเราก็ได้ช่วยแม่แล้วค่ะ ห้าพัน
คุณหญิงยังไม่หมดหน้าที่นะครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลุงโม่งแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับลุงโม่งครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องครับ

สัตว์เลี้ยงแสนรักนะครับขอเชิญลุงโม่งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หญิงเขาเลือก เรื่องนี้ให้ถูกใจครับเพราะผมก็รักหมาอยู่แล้วครับ
ลุงเห็นบอกว่าในบ้านนี้มีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอครับ

สุนัขนี่เป็นพันธุ์อะไรครับลุง

แล้วลุงเลี้ยงเขามากี่ปีแล้วล่ะ สาม

แล้วก็มาประคบประงมป้อนข้าวป้อนนมอย่างนี้เหรอ?

นอกจากชิสุแล้วเนี่ยลุงยังรู้จักสุนัขพันธุ์อื่นบ้างไหม
เอาละลุงเกี่ยวกับสุนัขนะฮะนี่เรามีภาพให้ด้วย

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สุนัขพันใดมีอายุไขเฉลี่ยมากกว่ากันตัวเลือกที่หนึ่งชิสุ
ทำไมลุงโม่งมั่นใจว่าเป็นบูด็อกครับ
ดูแล้วมันโตกว่าอายุมันจะยาวกว่าครับ
เอาล่ะนั่นคือการวิเคราะห์นะครับ
แล้วก็เป็นคำตอบที่ลุงโม่งตอบไปแล้วนะครับ
โม่งตอบตัวเลือกที่สองบลูด็อกซึ่งเป็นคำตอบที่
ผิดครับ
ผิดครับ
จริงแล้วเนี่ยนะฮะชิสุมีอายุไขเฉลี่ยมากกว่านะครับ
ชิสุเนี่ยมีอายุไขเฉลี่ย สิบสี่ถึงสิบหก ปี นะครับ ครับ
บลูด็อกเนี่ยมีอายุเฉลี่ย แปดถึงสิบ ปีเท่านั้น
ปกติแล้วหมาพันธุ์ใหญ่เนี่ยอายุไขเขาสั้นกว่าหมาพันเล็กลุง

เอาละเพิ่งพลาดไปหนึ่งข้อแต่อย่าเพิ่งใจเสียนะครับ
อะคราวนี้ตอบผิดก็ไม่เป็นไรยังได้ลุ้นเงินล้านอยู่
อะลุงโม่งครับยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลุงท้อนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับลุงท้อครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องครับ

ขอเชิญลุงท้อมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปค่ะ

ให้สามารถขวาเงินทุนต่อชีวิตสะสมเพิ่มเติมให้ได้
กับคำถามในข้อนี้สู้นะครับลุง
ลุงเคยดูอะไรในช่องไทยรัฐทีวีบ้างครับ

ที่บอกนะครับว่าในบ้านของเราเนี่ยดูข่าวบ่อยเหมือนกัน

พอรู้ไหมว่ารายการไหนออกอากาศวันไหนกันบ้างนึก
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รายการเกี่ยวกับข่าวรายการใดออกอากาศทุกวัน
ตัวเลือกที่หนึ่งคู่กัดสะบัดข่าวตัวเลือกที่สองข่าวใส่ไข่
เสาร์อาทิตย์เขาไม่มีข่าวใส่ไข่อะ หนึ่งคู่กับสะบัดข่าว
ตัวเลือกที่หนึ่งคู่กัดสะบัดข่าวครับ
มั่นใจไหม นี่มั่นใจอะตอบไปแล้วล่ะ มั่นใจครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งคู่กัดสะบัดข่าวเป็นคำตอบที่

ถูกครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับลุงทอ สมกับเป็นแฟนไทยรัฐทีวีจริงๆ
ยินดีด้วยครับ รายการคู่กัดสะบัดข่าวออกอากาศทุกวันนะครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที

นาฬิกาสิบห้านาทีส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับส่วนข่าวใส่ไข่อะเขาออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นครับเอาละฮะตอนนี้ครอบครัวป้าหมายจากกรุงเทพนะครับตอบไปแล้วสามข้อถูกสองข้อได้รับทุนต่อชีวิตตอนนี้สะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น
ตอบคำถามไปครบแล้วนะคะคุณผู้ชมสามข้อแต่ยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามาลุ้นกันต่อนะฮะว่าครอบครัวของป้าหมายนะครับจะสามารถพิชิตโจทย์ของเราไปได้หรือไม่จะรับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือเปล่ากับกล่องโบนัสลุ้น
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะครอบครัวก็ตอบคำถามไปทั้งหมดแล้วสามข้อนะฮะสะสมเงินทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท
รายการเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาทีก็สะสมเงินทุนเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะครับ
มาลุ้นกันต่อว่าครอบครัวของป้าหมายจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ
เอาใจช่วยด้วยนะครับคุณผู้ชมป้าหมาย ขายอะไรนะ จ๋า
มันปิ้งกล้วยปิ้ง แล้วก็มันทิพย์ ฮะ มันทิพย์กับมันปิ้งต่างกันยังไงอะครับ
มันปิ้งใช้เวลานานค่ะหกชั่วโมงมันทิพย์ทำแบบหนึ่งชั่วโมงเดียวก็เสร็จครับ
มีของมาด้วยใช่ไหม เอาเอาของมาเลยเอามาดูเลยมาแล้วมา มีค่ะ
อันนี้เรียกว่า ขายยังไงจ้ะป้าสำหรับกล้วยปิ้ง กล้วยหักมุกปิ้งค่ะ
ใบละสิบค่ะ อันนี้มันปิ้งเจ้าเก่าพาหุรัด ส่วนอันนี้ล่ะครับข้างหน้าผม
ใช้เวลาหกชั่วโมงนะคะไร้สีไร้เสี้ยน ชิ้น อันนี้ขายยังไง
หกสิบกับเจ็ดสิบค่ะไม่อร่อยรับคืนค่ะ
ของเราขายตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นที่ตลาดเสรีสองค่ะ
ป้าแล้วชื่อร้านป้าเป็นยังไงชื่ออะไร
วันนี้ผมมีของขวัญให้ป้าติดมือกลับไปด้วยอะมาเลยครับ
อันนี้คือของที่ผมอยากมอบให้ป้าจากน้ำใจของเรา
เกมต่อชีวิตนะฮะสมหมายมันเผาเจ้าเก่าพาหุรัตน์นะครับ
อุ้ยน่ารักมากน้ำตาจะไหล ดีใจ ดีใจ อยากได้มากร้องทำไม
ร้านป้าจะได้ขายดีขึ้น
ต่อไปนี้นะไปร้านผ้าหมายนะครับ
เราจะเห็นโลโก้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเป็นแบบนี้เลยนะ
เกมสำหรับครอบครัวในวันนี้นะครับ
เกี่ยวกับมันทิพย์
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แล้วพอปั้นเสร็จแล้วเราต้องไปย่างไปทำอะไรอีก
ไปปิ้งที่เตาค่ะหอม
เอาล่ะต้องการผู้ช่วยไหมครับเดี๋ยวเราจะปั้นมันทิพย์กัน

เชิญครับทั้งสองท่านมาเป็นผู้ช่วย
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ปั้นมันทิพย์จำนวนสี่สิบลูกภายในเวลาสามนาที
บ้านมันทิพย์อะ ได้ลุงโม่งมาช่วยอุ่นใจ
ยังไงก็ทำทันเราสองคนปั้นเก่ง

พี่หญิงจะเป็นคนตักมันทิพย์นะครับ
เอาช้อนเนี่ยนะครับประคองมันทิพย์เอาไปวางบนตะแกง
ครบตามจำนวนแล้วก็ตีละครั้งเพื่อหยุดเวลา
พร้อมไหมครับทั้งคู่ พร้อมค่ะ
นาทีมีค่านะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ด้วยความเป็นมืออาชีพของลุงโม่งและป้าหมาย
กับการปั้นมันทิพย์สี่สิบลูก
นับว่าเป็นสิ่งที่คุ้นเคยและไม่ใช่เรื่องยาก
สำหรับทั้งสองคนขอเพียงไม่ตื่นเต้น
ก็น่าจะรับเงินทุนสะสมไปได้สบาย
ยังไงก็สู้นะครับ
สิบแปด เอายี่สิบนะ

นิดนึง

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

เข้าเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว

สอง สามสี่ สามหก โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวลาก็ไล่เว้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย สามแปดครับ พอแล้วค่ะ พอแล้วครับ

ทุกคนวางมือ เออ
สำหรับครอบครัวก็คือเกมปั้นมันทิพย์

ป้าหมายทำได้หรือไม่ได้ครับ

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
นาทีสี่สิบแปดวินาทีครับ
ครอบครัวป้าหมายนะฮะจากกรุงเทพมหานคร
ตอบไปแล้วสี่ข้อถูกสามข้อนะครับ
ได้รับเงินทุนสะสมต่อชีวิตตอนนี้อยู่ที่
เท่านั้นยังไม่พอนะครับคุณผู้ชมครับ

ถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาช่วยกันลุ้นครับว่า
ครอบครัวป้าหมายจากกรุงเทพมหานคร
จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุด

กล่องโบนัสลุ้นล้าน
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดยตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่องตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่องตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่องตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้ง

เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
โชคและดวงล้วนนะครับ

เป็นคนที่ดวงดีเพราะชอบทำบุญ
สาธุขอให้บุญกุศลหนุนนำนะครับ
ถ้าหยุดแบบนี้หนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านนะครับ
วันนี้ผมขอให้โชคดีนะครับ
แต่ตอนนี้ตัวแทนของครอบครัวที่จะมาหมุนกล่องโบนัสคือ

ลุ้นกันนะครับว่าครอบครัวของป้าหมายจากกรุงเทพมหานคร
จะคว้าโบนัสหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่

หมุนครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ เอาแล้วมาลุ้น มา
มา หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน ล้านล้านล้านล้าน

เอาล่ะครับกล่อง

ถ้ากล่องที่เหลือหมุนมาหยุดเหมือนกันล่ะก็
จะกลายเป็นโบนัสหนึ่งแสนบาททันทีครับ

กล่องโบนัสหมายเลขหนึ่งนะครับ

เกมต่อชีวิตมีมูลค่า ห้าพัน บาท

วันนี้นะฮะครอบครัวป้าหมายจากกรุงเทพมหานครนะครับ

และเงินทุนต่อชีวิตที่สะสมเอาไว้อีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

ป้าหมายวันนี้เงินทุนที่ได้ไปต่อชีวิตป้าจะนำไปทำอะไร?
ใช้หนี้สองหมื่นห้าแล้วก็ให้ค่าน้ำค่าไฟอีกสองพัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเติมให้เต็มได้

กำลังใจจากครอบครัวก็คือยาวิเศษที่จะทำให้เราได้มีแรงสู้ต่อไปนะครับ
ในวันที่เหนื่อยจนสุดหัวใจ
เรามาร่วมกันเป็นยาวิเศษเพื่อให้ครอบครัวของป้าหมายนะครับ

เพื่อพี่ชายทั้งสองด้วยทานน้ำใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อย

ฝากครอบครัวเล็กของป้าหมายไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ถ้าเผื่อท่านหนึ่งท่านใดอยากช่วยช่วยเถอะครับ

ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ
คุณพระคุ้มครองมีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
และกล่องโบนัสลุ้นล้านในเกมต่อชีวิต

ผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทุกวันนี้หนูก็มีภาระต้องดูแลคนหลายคน

ลุงยุนี่ก็นอนป่วยติดเตียงมาเจ็ดแปดปีแล้วค่ะ
แล้วหนูก็ยังมีภาระต้องเลี้ยงดูลูกหนูสองคน
คือเขาสู้นะเข้าใจครับแต่ว่าร่างกายป่วย

หมอบอกจะเป็นอันตรายต่อชีวิตค่ะ
บ